คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยค่ะมายพระสราวลีธนกิจวิบูลผล
ก็ไปร่วมชุมนุมที่แยกราชประสงค์ด้วยนะคะครับนี่ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยมีโอกาสได้สัมภาษณ์น้องมายนะคะ
ก็เลยได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่
ของตำรวจเมื่อวานนี้ น้องมายบอกว่าเป็นลักษณะของการใช้ความรุนแรงที่เกินกว่าเหตุนะคะ
คือกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราศดรไปตั้งวงกินหมูกระทะ
แล้วก็ไปรอฟังความเคลื่อนไหวของการประชุมร่วมรัฐสภาไม่ได้ใช้ความรุนแรงอะไร
แต่ฝ่ายตำรวจเริ่มใช้ความรุนแรงก่อนนะคะส่วนที่มีเหตุปะทะกันนะคะ
ระหว่างผู้ชุมนุมตำรวจก็ไม่ได้มีการระงับเหตุอะไร
แล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมบาดเจ็บด้วยนะคะ น้องมายบอกว่าเบื้องต้นได้ข้อมูลมาว่า
มีระเบิดปิงปองมีผู้ชุมนุมถูกยิงมีกาดอาชีวะสองคนที่บาดเจ็บเดี๋ยวลองฟัง

ทุกคนก็มีความเห็นตรงกันว่ายอมรับไม่ได้กับการสลายการชุมนุมเมื่อวาน

เด็กหลายคนถูกแก๊สน้ำตาเด็กหลายคนถูกยิง
ซึ่งตรงนี้อยากจะต้องถามทางเจ้าหน้าที่ว่า การกระทำนั้นเหมาะสมดีแล้วหรือ
สารเคมีที่ใช้เหมาะสมกับผู้ชุมนุมแล้วหรือ
การที่ไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์การประทะระหว่างม็อบได้

มันควรต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจไหมในการดูแลความปลอดภัย
หนูคิดว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปตกผลึกตัวเองใหม่
ว่าการกระทำแบบนี้เหมาะสมดีแล้วหรือเปล่า
มองตามความเป็นจริงไม่ใช่คำสั่งที่ใครสั่งมา
เพราะฉะนั้นการชุมนุมของประชาชนเป็นตามสิทธิสากล
แล้วก็เป็นไปตามสันติวิธีเป็นไปตามปกติ
อย่างที่ประชาชนในระบอบประชาธิปไตยจะทำได้
เพราะฉะนั้นการสลายการชุมนุมเมื่อวานที่ยังไม่มีเหตุความรุนแรงอะไรเลย

มีน้องหลายคนที่เป็น

หลักก็คือ บอกได้เลยว่าเมื่อวานมีคนได้รับบาดเจ็บจากแก๊สน้ำตาและและของแข็งหลายคนเหมือนกันค่ะ
เพราะว่านอกจากจะมีแก๊สน้ำตาจากตำรวจแล้วมีโลกกระมวลจากตำรวจแล้ว
ยังมีก้อนหินหรือว่าไม้หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ตาม